หลายมุมมองครับทั้งกรททั้งกกต.
ตอนนี้ขีดเส้นใต้ประชามติไทยรัฐทีวี
จะพาคุณผู้ชมไปทำความเข้าใจว่า
สำหรับการออกเสียงประชามติในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้
ย้ำกันอีกรอบหนึ่งเราจะเจอ สอง คำถามด้วยกัน
คำถามแรกคือเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐมนูล

คำถามที่สองคือคุณผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
ถ้าหากว่าสวมีสิทธิ์ในการเลือกนายกรัฐมนตรี
ในช่วงระยะเวลาการเปลี่ยนผ่าน ห้า ปีแรก
หลังจากมีการจัดเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้ว
คำถามนี้ครับคุณผู้ชมหลายฝ่ายก็ออกมาตั้งข้อสังเกตว่า
ทำไมต้องมีวันนี้จะมีเหตุผลมาบอกว่าทำไมต้องมี
โดยสนชก็จะมาบอกว่าที่มีเพราะอะไร
แล้วฝั่งพรรคการเมืองที่อาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับ
การมีคำถามพ่วงประชามติแบบนี้
เขามีเหตุผลอะไรติดตามได้พร้อมกันครับ
เราได้ตั้งคำถามถามไปยังพี่น้องประชาชนว่า
พี่น้องประชาชนจะเห็นด้วยหรือไม่ว่าในช่วง ห้า ปีแรกของการมีรัฐสภา
ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญใหม่นั้นเนี่ย
ให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเป็นคนเลือกนายกรัฐมนตรี
เพื่อให้เกิดการปฏิรูปประเทศอย่างต่อเนื่องตามแผนยุทธศาสตร์ชาตินะครับ
เหตุผลที่เราตั้งคำถามนี้และให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจ
ออกเสียงประชามตินั้นเนี่ย ก็ก็ด้วยเหตุผลที่ว่า
ภารกิจของ แม่น้ำห้าสาย ที่เป็นคนรับผิดชอบบ้านเมืองอยู่ในขณะนี้นั้นเนี่ย
เราไม่ได้มีภารกิจแต่เพียงเฉพาะในเรื่องของการ ทำรัฐธรรมนูญถาวรฉบับใหม่
หรือไม่ได้มีภารกิจเฉพาะในเรื่องของการทำให้มีการเลือกตั้งครั้งต่อไปเท่านั้น
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรากำลังทำแล้วก็จะคิดว่าเป็นเรื่องที่จะต้องทำควบคู่ต่อไปอย่างต่อเนื่อง
ก็คือนอกเหนือไปจากการให้มีรัฐธรรมนูญถาวรฉบับใหม่นำไปสู่การเลือกตั้งแล้ว
จะต้องมีการปฏิรูปประเทศอย่างต่อเนื่องด้วย
ถ้าพี่น้องประชาชนตัดสินใจนะครับ ผลของประชามติก็จะไปปรากฏอยู่ในบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญว่า
ในช่วง ห้า ปีแรกนะครับของการประกาศใช้รัฐธรรมนูญ นายกรัฐมนตรีจะต้องมาจาก ความเห็นชอบของที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาครับ
ทั้งตัวร่างและคำถามพ่วงแล้วเนี่ยเราจะพบว่า การเลือกตั้งจะไม่มีความหมาย
เลือกตั้งมาแล้วพรรคการเมืองอาจจะได้เสียงมากมายังไงก็ตาม แต่มีสวสองร้อยห้าสิบคน ซึ่งส่วนใหญ่ก็พูดได้ว่ามาจากคสชนั่นแหละนะครับ
จะมา ร่วมเลือกนายก เพราะฉะนั้นโอกาสที่รัฐบาลใหม่จะเป็นรัฐบาลที่ จะต้อง เข้ากันได้ อืม
หรือเป็นคนของคนที่ได้รับการสนับสนุนจากสวซึ่งเชื่อมโยงกับคสช.
ทีนี้ในแผนปฏิรูปและสิ่งที่ปฏิรูปไว้ที่เขาเรียกว่าปฏิรูปเนี่ย
มันไม่ได้ไม่ได้ฟังความเห็นคนส่วนใหญ่
มันก็กลายเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่การปฏิรูป
มันไม่ทำให้บ้านเมืองดีขึ้นก้าวหน้าขึ้น
เอาละแต่คุณก็ทำกันไปแบบนี้
ตามหลักแล้วเมื่อเป็นระบอบประชาธิปไตย
มีการเลือกตั้งมีรัฐสภาก็ต้องให้ประชาชนเขาสามารถแก้ได้
ปฏิรูปอย่างไรก็ต้องให้ประชาชนเป็นคนกำหนด
ไม่ใช่ให้คณะบุคคลนี้กำหนดแล้ว
ก็จะขอจองเอาไว้ขอเป็นคนกำหนดต่อไปเรื่อย

อยากจะให้ทุกฝ่ายได้มองถึงประโยชน์ของประเทศชาตินะครับ
อย่าไปมองทุกเรื่องเป็นเรื่องของประเด็นทางการเมือง
อย่าไปมองทุกเรื่องเป็นเรื่องของการสืบทอดอำนาจ
ถามว่า ถ้า คณะใดคณะหนึ่งหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
อยู่แล้วเป็นประโยชน์กับประเทศชาตินะครับ
อยู่แล้วสามารถปฏิรูปแก้ไขปัญหาต่างๆของบ้านเมืองที่สะสมมาเป็นเวลานานนะครับ
คนคนนั้นหรือคณะนั้นสมควรที่จะอยู่ทำหน้าที่รับผิดชอบบ้านเมืองไหม
ประชาชนจะเป็นคนตัดสินใจนะครับ
แต่ว่า ถ้า ใครก็ตามหรือคณะใดก็ตามเข้ามาแล้วทำให้บ้านเมืองเสียหายนะครับ
ผมว่า อยู่สั้นก็ไม่น่าจะเป็นประโยชน์กับบ้านเมือง
ประชาชนก็จะเป็นคนตัดสินใจเองนะครับ